คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้เกิดขึ้นที่สงขลานะครับ
มีโจรมาขโมยรถของคนหนึ่งไป
และโจรนายนี้ให้การรับสาภาพบอกว่า
ก็เพราะรถของผมถูกขโมยไปก่อนหน้านี้

ผมก็ต้องไปขโมยต่อสิครับคุณตำรวจ
มันกลายเป็นว่าขโมยกันเป็นทอดได้เหรอ?
ไม่ได้ฮะก็ต้องถูกจับแบบนี้แหละครับ
นี่ฮะตำรวจชุดปราบปรามสพหาดใหญ่คือ
ไล่ล่าคนร้ายที่ขโมยรถโจรกรรมรถกระบะ

สกัดจับได้บริเวณแยกท่าท้อน
ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ
ผู้กระทำผิดก็คือนายอับดุลเลาะลาเต๊ะอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นชาวอำเภอยหาจังหวัดยะลานะครับ
สภาพคือตาแดงกล่ำแล้วฮะมีอาการคล้ายคนเสพยาเสพติด

ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ
ต่อมาเจ้าของรถตัวจริงก็คือนายอักรอมเลิศอริยพงกุลนะครับ
ได้เดินทางมาจุดที่ตำรวจสามารถสกัดจับคนร้ายได้
พบรถกระบะของเขาเองอยู่กลางสามแยก
เขาก็ยิ้มออกสิโอ๊ยโอ๊ยโล่งใจเลย

รถก็ยังอยู่ในสภาพปกติไม่ได้รับความเสียหายครับ
นายอากรอมเจ้าของรถก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้าเนี่ย

จอดริมถนนหน้าวัดควนลังหมู่สามตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่

เพราะว่าจอดแล้วก็ลงไปซื้อกาแฟ
ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้เอง ติดกับรถเลย อืม
แต่ทีนี้ฮะจอดสตาร์ทเครื่องไว้กุญแจมันก็อยู่ในนั้น

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนี้แหละก็คือนายอับดุลเลาะนี่แหละฮะ
เดินมาเปิดประตูรถเข้าไปนั่งในรถ

่งหน้าไปทางถนนเพชรเกษมสายเก่าหรือว่าสายหาดใหญ่รัฐภูมิ
เขาตกใจมากแต่ยังพอมีสติอยู่นะฮะ
ตำรวจก็ติดตามไล่ล่าโจรรายนี้นะครับ

รองผู้บังกับการปราบปรามสพหาดใหญ่
นำกำลังตำรวจฝ่ายปราบปราม
ขับรถตำรวจไล่ติดตามไปจนทัน
กระทั่งมาถึงที่บริเวณสามแยกท่าท้อนตรงนี้นะฮะ
พบว่ารถที่ถูกขโมยไปจอดติดไฟแดงกันอยู่
ทีนี้ตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่มคนร้าย

ก็ให้การบอกว่าเขาต้องการขโมยรถ
เพื่อขับกลับบ้านที่จังหวัดยะลา
เนื่องจากรถของผมเองเนี่ยรถผมก็ถูกขโมยไปเช่นกัน

แล้วก็ตอนที่ไปขโมยรถของ นายอักรอมมาแล้วเนี่ย
ผมก็กำลังจะขับรถไปเก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวเก็บของ
เพื่อที่จะออกจากสงขลากลับยาลา
ก็มาถูกสกัดจับตัวได้ทันควันนะครับ
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การนะครับ
เพราะดูจากสภาพร่างกายและการพูดจาเหมือนคนไม่มีสตินะครับ
ก็ต้องคุมตัวไปตรวจปัสสาวะตรวจเลือด
ว่ามีสารเสพติดในร่างกายหรือไม่
นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับ